ไปดูเรื่องราวทางการเมืองกันหน่อยคุณผู้ชมครับ
ที่ประชุมแปดพรรคร่วมที่เขาจะจัดตั้งรัฐบาลกัน

นายพิธาลิ้มเจริญรัฐนะครับหัวหน้าพักเก้าไกล

เป็นประธานการประชุมพักร่วมรัฐบาลนะครับ

มีหัวหน้าพักการเมืองและตัวแทนทั้งแปดพักเข้าร่วมอย่างพร้อมเพลียง
ส่วนคุณอุ้งอิ๊งนางสาวแพทองทานชินวัฒน

เธอไม่ได้ร่วมประชุมด้วยนะครับแต่มาทักทายแก่นำแปดพรรคในฐานะเจ้าบ้าน
แล้วก็นำ อเมริกาโน่น้ำส้มมานะ
ส่วนวาระการประชุมเป็นการประเมินสถานการณ์การเมือง
แล้วก็ไทม์ไลน์ของการจัดการจัดตั้งรัฐบาล
รวมถึงติดตามผลการทำงานของคณะกรรมการ
เปลี่ยนผ่านทั้งสิบสองชุดนะครับ
จากนั้นนายพิธานะครับก็ได้แถลงความคืบหน้า
ว่าทั้งแปดพรรคเห็นตรงกันว่า
จะเลื่อนการจัดตั้งรัฐบาลให้เร็วขึ้น สองถึงสาม สัปดาห์
หลังจากกรกตนะครับ เร่งรับรองสสให้ครบ

นายอิทธิพลบุญประคองประธานกรกตเนี่ย
เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าวันที่ สิบสาม กรกฎาคม
จะเป็นวันสุดท้ายใช่ไหมเขาก็มาวางแผนกัน
หลังจากนั้นจะมีกระบวนการให้สอสอรายงานตัว
เลือกประธานสภาเลือกนายกรัฐมนตรี

ดังนั้นทุกพักจะต้องจัดเตรียมนโยบาย
ที่จะแถลงต่อรัฐสภาด้วยครับ
หัวหน้าทั้งแปดพรรคก็เห็นตรงกันนะครับว่า
เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ทางกกตนะครับ
จะรีบทำงานในการรับรองสอสอ

เห็นตรงกันทั้ง แปด พรรคนะครับว่าน่าจะเลื่อนเข้ามา
เร็วมากขึ้นนะครับ สองถึงสาม อาทิตย์
ส่วนความคืบหน้าของคณะทำงานประสานงาน

ก็คือคณะทำงานเกี่ยวกับการปฏิรูปประมง

แล้วก็คณะทำงานดูแลการเปลี่ยนผ่านงบประมาณ
ส่วนการประชุมครั้งต่อไป ยี่สิบ มิถุนายน
จะสัญจรไปที่พรรคไทยสร้างไทยครับ
ด้านนายวันมุธมัธนอมธาหัวหน้าภักดิ์ประชาชาติ

กต ว่าท่านอย่าประวิงเวลาเลย
หรือว่าให้พักการเมืองรอว่ากรกต.
จะมีบทสรุปอย่างไรนะครับ
ชนต้องการอะไรเพราะว่าประชาชนเลือก
พรรคที่อยากได้มาทำงานแล้วไง
มีประชาชนมาถามว่าเมื่อไหร่จะจัดตั้งรัฐบาลเสร็จนะครับ
ก็อยากจะให้สื่อสะท้อนความต้องการของประชาชนตรงนี้
เพราะว่าประชาธิปไตยที่แท้จริงเป็นของประชาชน
ส่วนกรกตนั้นมีหน้าที่แค่จัดการเลือกตั้ง

ด็จการเสียทีครับ
มันควรจะหมดยุคของการฟังเผด็จการ
ฝั่งของผู้ที่รับการสถาปนาจากเผด็จการครับ
เขาอยากจะได้รัฐบาลของประชาชนครับ

ก็ยังคงต้องตอบคำถามเรื่องนี้ทุกวัน
ผู้สื่อข่าวถามบอกเบื่อไหมที่จะต้องตอบ
คุณพิธาก็บอกไม่เบื่อที่จะต้องตอบแล้วก็เตรียมรับมือเรื่องนี้มาอยู่แล้วนะคะ
การที่ตนเองเป็นผู้จัดการมรดกนั้นเกิดขึ้นจากที่หลังจากที่ศาลมีคำสั่งให้เป็นผู้จัดการมรดก
ซึ่งก็มีเอกสารยืนยันคำสั่งสาร
ผู้สื่อข่าวถามแต่ว่าคุณพิธาก็เลี่ยงที่จะตอบคำถามนี้นะคะ
แต่บอกว่าได้รับข่าวที่มีคนส่งมาให้จึงต้องพูดกันให้ชัดว่า
ความพยายามฟื้นคืนชีพด้วยเหตุผลทางธุรกิจหรือทางการเมืองเพื่อสกัดตนเองนะคะ
แล้วก็บอกว่าถ้าหากมีอุบัติเหตุทางการเมืองทำให้ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
ก็อนุมานได้หลายอย่างเพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้เป็นสิ่งที่คิดไว้แล้ว
แล้วก็เตรียมรับมือแล้วและไม่เบื่อที่จะต้องตอบเรื่องนี้ค่ะ
เมื่อไหร่ก็คือเมื่อเมื่อศาลอนุญาตนะครับเมื่อศาลอนุญาตเมื่อไหร่ผมก็เป็นผู้จัดการมรดกตามคำสั่งศาลแบบนั้นนะครับเป็นผู้จัดการมรดกอย่างเดียวครับ ไม่ได้รับโอนครับ เชิญครับ ไม่ได้รับโอน มีมีเอกสารยืนยันตรงนี้ใช่ไหมครับ อ๋อแน่นอนครับก็ขอเรียนไปยังประชาชนผ่านพี่น้องสื่อมวลชนว่าไม่ต้องกังวลใจนะครับจะตั้งรัฐบาลได้แน่นอน
แล้ววันนี้ก็มีอีกประเด็นนึงนะคะก็คือกระแสข่าวว่า
คุณพิธาเนี่ยไปเซ็นค้ำสินทรัพย์แต่ว่าไม่ได้แจ้งปปช.
เรื่องนี้พอผู้สื่อข่าวถามคุณพิธาบอกว่าไม่มีปัญหา
เพราะว่าที่ผ่านมาก็ประสานกับปปชมาตลอดถ้ามีคนร้องก็พร้อมตอบ
อันนี้ไม่ต่างจากเรื่องหุ้น ขณะที่นายประเสริฐจันทร์รวงทองนะคะ อืม
เลขาธิการพรรคเพื่อไทยพูดถึงประเด็นหุ้นสื่อว่า
พรรคก้าวไกลจะผ่านไปได้ด้วยดี ส่วนการจัดตั้งครม.พิธาหนึ่งนั้น
ต้องรอกรกตรับรองจำนวนสสแต่ละพรรคให้ชัดเจนเป็นทางการก่อน
มาดูอีกฝั่งหนึ่งค่ะนาวากาตรีสิทธาธิวารี
วันนี้โพสต์ Facebook ค่ะแหมเรื่องคนถือหุ้นกับคนถือปืน นะคะ อืม
บอกว่านายพิธาคนธรรมดาเต็มขั้นประชาชนอุตส่าห์เลือกมาให้เป็นว่า
ที่นายกถือหุ้นไอทีวี ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกตรวจสอบจะเป็นจะตาย
ครอบงำสื่อกลัวประชาธิปไตยไม่เป็นธรรม
กลัวได้เปรียบเลือกตั้ง พลเอกประยุทธ์ผบทบอำนาจล้นฟ้า
ตัวเองอยากเป็นนายกวงเล็บสั่งลูกน้องถือปืนขับรถถัง
ออกมายึดอำนาจฉีกรัฐธรรมนูญทำลายประชาธิปไตยไม่ถูกตรวจสอบ
เพราะตั้งองค์กรอิสระเองและออกกฎหมายอภัยโทษตัวเองเรียบร้อย
อยู่มา เก้า ปียังทำทุกวิถีทางเพื่อสืบทอดอำนาจการเมืองแบบนี้
ที่เดียวในโลกเท่านั้น อันนี้คือที่ฟีดนะคะของคุณสิทธานะคะ
ขณะที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทย
วันนี้พูดถึงเรื่องหุ้นสื่อของคุณพิธาด้วยนะคะ
บอกไม่รู้ข้อเท็จจริงเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเราไม่มีปัญหา
จะต้องทำให้นายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้จะพยายามช่วยเหลือทุกทางนะคะ

กรณีที่เกิดขึ้นกับนายสนทิยาสวัสดี
พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกว่าทำไมนายสนทิยาต้องเดือดร้อน
ที่นายสนทิยายังไปร้องคนอื่นได้ตลอดเวลา